สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

คือต้องบอกว่าตอนนี้คนเขาตรวจสอบสภาพอากาศเป็นชีวิตประจำวัน
เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วต้องตรวจสอบจริงนะ
เพราะว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่อากาศดี ฟ้าเปิดแจ่มใส
หลังจากที่ภาคเหนือฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน

แต่ว่าต้นสัปดาห์ใหม่ชาวกรุงต้องเตรียมล่มอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามีโอกาสเจอฝนในกรุงเทพจันทร์อังคารพุธนี่แหละ
ใครจะล้างรถใครจะซักผ้าก็รีบในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วกัน

ต้นสัปดาห์หน้าก็ ต้นสัปดาห์หน้าฝน ล้างเสาร์อาทิตย์นี้ล้างอาทิตย์ปุ๊บจันทร์ตก

เราจะได้มีการ พัฒนาเศรษฐกิจของเราให้สะพัดขึ้น

วันนี้นอกจากจะมีการคาดการณ์สภาพอากาศ

สำหรับงานวันเด็กมีที่ไหนจัดกิจกรรมบ้าง
สภาพอากาศในแต่ละจุดที่เขาจัดกิจกรรมเป็นยังไง
วันนี้มีมาให้ตรวจสอบกันด้วยเดี๋ยวไปชมกันนะครับ

ในช่วงสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศหลายพื้นที่นะครับ

ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่าง
โดยเฉพาะกิจกรรมวันเด็กที่จะมีการจัดกิจกรรมหลายจุดในประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่ามีจุดไหนที่เขาจัดกิจกรรมกันบ้าง

ภายใต้แนวคิดที่มีชื่อว่าเรียนรู้เดินตามงานของพ่อนะครับ

อย่างที่บอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงนะครับ

แต่ว่าในช่วงบ่ายแดดอาจจะแรงหน่อย
ดังนั้นก็พกร่มไปด้วยแล้วกันนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันความร้อนแรงของแสงแดดที่จะส่องมา
ต่อไปครับไปดูที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับ
ที่นี่เขาก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกัน

ไม่ว่าจะเป็นชมฟุตบอลร่วมทำบุญวันเด็กนะครับ
ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้
ใครจะไปก็สามารถให้จะไปได้มีกิจกรรมตลอดทั้งวัน
มีโชว์ต่างรวมไปถึงการเตะบอลโชว์ด้วย
ใครจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
อากาศตอนเช้าเย็นสบายแต่ว่าตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อย
ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนี่คือสภาพอากาศที่บุรีลำนะครับ
ไปต่อที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาครับโคราชใกล้ๆบ้านเราเองนะครับ
กองบินที่หนึ่งโคราชนะครับขอเชิญชวนเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไป
เข้าร่วมงานวันเด็กนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมสนุกกับกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว
ไฮไลท์สำคัญก็คือการแสดงเครื่องบินต่างรวมไปถึงการแสดงผ่านผล
ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงสิบหกนาฬิกาเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณลานจอดเครื่องบินกองบินหนึ่งนครราชศรีมา
สภาพอากาศเย็นสบายในช่วงเช้านะครับตอนบ่ายแดดก็อาจจะไม่แรงมากนักนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ท้องฟ้ายังมีเมฆค่อนข้างเยอะถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวครับ
มาที่สวนสัตว์กันบ้างนะครับเด็กหลายคนชื่นชอบเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับสวนสัตว์ต่างๆซึ่งในวันเด็กเนี่ยนะครับเขาก็มีสวนสัตว์ต่างๆที่เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ดูสิตสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชสีมาสวนสัตว์สงขลา
สวนสัตว์ขอนแก่นแล้วก็สวนสัตว์อุบลราชธานีมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่แต่ละจุดของสวนสัตว์นะครับ
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปกัน แต่ว่าหลังจากนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นสัปดาห์หน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีการคาดการณ์นะครับว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แน่นอนครับการแผ่ลงมาก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียสนะครับ
แต่ว่าในช่วงแรกของการแผ่ลงมา สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะครับช่วงนี้อาจจะมีฝนตกได้บ้างนะครับในบริเวณทางตอนกลางของประเทศแล้วก็อาจจะเป็นฝนฟ้าคะนอง
ต้องระวังหน่อยหลังจากฝนหยุดตกแล้วอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ
ภาคเหนือเย็นลงเยอะที่สุดนะครับประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียสภาคอีสาน
อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง
กรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อากาศจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทาง
ท่องเที่ยวตามจุดต่างก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ที่สำคัญในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้ครับ
เมื่อช่วงไหนบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็น
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะเยอะขึ้น
เพราะว่ามรสุมจะแรงขึ้นคลื่นก็จะแรงขึ้นเช่นเดียวกัน
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
ปิดท้ายวันนี้ครับกับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับ
เป็นคลิปวิดีโอปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
เหมาะสำหรับวันเด็กในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเป็นอย่างไรสวยงามแค่ไหนไปชมกันครับ
สำหรับภาพภาพนี้นี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขนาดนี้
นี่คือทะเลสาบนะครับเป็นทะเลสาบสีชมพูที่ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรนะครับมีที่มายังไง
สำหรับทะเลสาปแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นทะเลสาบที่มีชื่อว่าเล็กคิวเลอร์นะครับ
ลักษณะเด่นที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยนะครับมีสีชมพูอย่างที่เห็น เพราะว่ามีแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ชื่อว่าดูน่าเลียล่านะครับ
มีอยู่เป็นจำนวนมากแบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะดูดกลืนแสงสีเขียวแล้วก็ปล่อยแสงสีแดงออกมา ก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ สร้างความน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ได้ไปศึกษากันทะเลสาบแห่งนี้ใครจะไปก็ถ่ายรูปมาฝากให้กับเท้าเขาชัดของเราได้ชมกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้สุดสัปดาห์นี้ใครจะไปเที่ยวไหนก็ตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ